ร่วมส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของอาตุ้ยตุ๋ยพุทธชาติ
ที่ได้สูญเสียคุณพ่อไปอย่างไม่มีวันกลับค่ะ

เมื่อวานนี้เป็นการบำเพ็ญกุศลศพคุณพ่อของอาตุ้ยตุ๋ยพุทธชาติเป็นวันที่สองแล้วค่ะ
ก็มีเพื่อนทีมงานแล้วก็ญาติพี่น้อง
ทราบข่าวมาร่วมพิธีกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
อาตุ๋ยบอกกับทางทีมงานไทยรัฐทีวีนะคะ
ว่าคุณพ่อได้เสียชีวิตด้วยอาการเส้นเลือดในสมองเสื่อมค่ะ
ทำให้มีเลือดไหลออกมาตามผนังเส้นเลือดในสมองจำนวนหลายจุดนะคะ
โดยทำการรักษาที่โรงพยาบาลลำปางต่อเนื่องนานกว่า แปด เดือนแล้วค่ะ
และท้ายที่สุดคุณพ่อก็ได้จากไปอย่างสงบ
เมื่อช่วงสายของวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ทั้งนี้นะคะเงินที่มีคนมาร่วมทำบุญในงานบำเพ็ญกุศลศพของคุณพ่อ
ทางครอบครัวค่ะก็จะนำไปมอบแล้วก็สนับสนุนให้กับโครงการป่าเปียก
เพื่อเป็นการสืบสารเจตนารมณ์ของคุณพ่อ
ซึ่งเป็นข้าราชการในสังกัดของกรมป่าไม้ค่ะ สิ่งที่ในการบำเพ็ญกุศลของคุณพ่อเนี่ยค่ะต้องกราบกราบขอบคุณทุกท่านมากๆที่ส่งความรักและก็กำลังใจความปรารถนาดีมาให้อาเยอะมากนะคะ คุณพ่อก็ก็คงจะดีใจถ้าได้ทราบว่า ทั้งเงิน
ญค่ะคือเราไม่ได้ใช้สตังค์อะไรเยอะแยะเลยค่ะก็มีเงินทำบุญที่ทุกคนเนี่ยส่งมาให้คุณอานะคะเราอะจะเอาไปสมทบกับโครงการตามแนวพระราชดำรินะคะ
โดยทางครอบครัวนะคะก็จะมีการบำเพ็ญกุศลศพไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ค่ะ
ต่อจากนั้นนะคะช่วงบ่ายก็จะนำร่างของคุณพ่อส่งมอบให้กับทางคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เพื่อนำไปเป็นอาจารย์ใหญ่ตามเจตนารมณ์ของคุณพ่อที่ได้บริจาคร่างกายเอาไว้นั่นเองค่ะ
ซึ่งอาตุ๋ยก็ฝากขอบคุณหลายคนนะคะ แฟนๆบันเทิงไทยรัฐ แฟนๆไทยรัฐทีวีที่ส่งกำลังใจให้ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่วงนี้อาตุ๋ยก็อาจจะไม่ได้มาแชร์ข่าวนะคะก็ปฏิบัติหน้าที่ของลูกให้ดีที่สุดที่สุดนะคะ